คุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลตอนนี้ต่างชื่นชมนักกีฬาที่เพิ่งคว้าแชมป์มา
ก็คือแชมป์แบดมินตันซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์รายการเดนมาร์กโอเพ่นนะคะ
นายธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุข
เพราะว่านายธนงศักดิ์บอกว่าจะนำรางวัลที่ได้นี้
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ติดตามการรายงานสดจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกับคุณวรปัตรอรุณภักดีค่ะ บริเวณประตูทางเข้าหมายเลขห้า ขอบคุณค่ะ บรรยากาศล่าสุดนะครับ
ที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้นะครับธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขนักแบดมินตันมืออันดับสิบแปดของโลกนั้นเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
นี่คือการเปิดใจครั้งแรกของเขานะครับต่อหน้าสื่อมวลชนพร้อมกับคนไทยทั้งประเทศหลังจากที่คว้าแชมป์
ซุปเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์ที่ประเทศเดนมาร์กครับ ติดตามครับ Hall on the fourth floor, entrance number five. Thank you. น อกดินแดน 各位请注意。 ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ก็ เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่สร้างโดยสอง 安全考虑， 请
เป็นครั้งแรกที่คนไทย ชนะเลิศการแข่งขันประเภทชายเดี่ยว
ในรายการระดับซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์

ก็ขอชื่น
มสอง สองเล่นได้ดีมากค่ะ
สามารถทำให้คู่ต่อสู้เล่นไปแนวที่สองต้องการได้ตลอดเกม
มีความผิดพลาดเองน้อยมาก
ขอขอบคุณผู้ฝึกสอนของสองด้วยค่ะ
ทราบว่าก็ทุ่มเทฝึกซ้อมกันอย่างหนัก

รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ที่ตื้นตันใจมากก็คือ
ในสถานการณ์ที่โศกเศร้าเช่นนี้เนี่ย
สองกลับพลิกเป็นพลังผลักดันให้ตัวเอง
สามารถเอาชนะคู่แข่งขันได้จนได้แชมป์
ก็เป็นความภาคภูมิใจของทุกคนที่รักวงการแบต
เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
อีกทางการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี การถวายความอาลัยด้วย ด้วยท่าทางต่างๆที่สองได้แสดงออก
ก็ได้เห็นถึงความเป็น ประสบนิกรที่มีความจงรักภักดี
แล้วสองทำให้ทั่วโลกได้เห็นว่าพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มีความสำคัญมากเพียงใดต่อวงการกีฬา แบดมินตันและวงการกีฬาไทย ค่ะ
ก็ผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอกว่า พระบาทสมเด็จ พระปรมินทร์ เป็นแรงบันดาลใจ
ก็ทำแสดงฝีมือได้อย่างดียิ่งแพ้ไปอย่างสูสีน่าเสียดายมาก
แต่ก็ไม่น่าเสียใจเพราะว่าคนไทยทั้งประเทศ
เห็นกับตาว่าทุกคนสู้เต็มที่แค่ไหน
ก็ ทุกคนค่ะในในรายการนี้นะคะ ที่ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่
ขอบพระคุณผู้ฝึกสอนทุกคนที่ทุ่มเทฝึกสอนน้อง
จนได้เห็นผลงานชัดเจนในวันนี้
แล้วก็ หาชุดแข่งขันที่เป็นสีขาวดำเท่านั้น

ค่ะเชิญถามสองต่อบ้าง
ก็ต้องขอบคุณนะครับผมประชาชนชาวไทยทุก

ครับที่เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็นักแบตมินตันทุกคนด้วยนะครับผม
แล้วก็หลังจากนี้ก็คงพยายาม
พยายามต่อไปครับฝึกซ้อมมุ่งมั่นแล้วก็

เพื่อประชาชนชาวไทยแล้วก็

กลับมาที่ไทยตั้งใจจะไปพระองค์ท่านนะครับที่
ใช่ครับก็เป็นหนึ่งความตั้งใจของผมนะครับผมคือก็อยากจะมาสักการะพระศพพระองค์ท่านด้วยครับผม
ในการ ในการถวายบังคมพระบรมศพนะคะ สองก็จะไปร่วมกับ สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย
หลังจากที่การเปิดให้ประชาชนเข้ากราบบังคมพระบรมศพ
แต่วันนี้สองมีความตั้งใจจะไป ลงนามถวายความอาลัยที่ศาลาสหทัยสมาคม
หลังจากสนามบินนี้เลยไปเลยค่ะ รายการต่อไปสำหรับสองที่สำคัญมากคือ
เอาละครับนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดพอสมควรนะครับ
กับการที่ธนงศักดิ์แสนสมบูรณสุขนั้นได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในช่วงเวลาอันสำคัญแบบนี้นะครับ
และคิวต่อไปที่เขาจะเดินทางไปต่อก็คือที่ศาลาสหไทยสมาคมนะครับเพื่อเดินทางไปแสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเพื่อที่จะนำเหรียญรางวัลแชมป์ในครั้งนี้นะครับ
เดินทางไปเพื่อให้คนไทยรู้ว่านักแบดมินตันไทยนั้นมีฝีมือขนาดไหนนะครับแล้วก็เป็นกีฬาที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นทรงพระปรีชาสามารถด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเกาะติดบรรยากาศไปเรื่อยนะครับโดยเฉพาะบรรยากาศที่ศาลาสาธารณสมาคมนะครับในพระบรมมหาราชวังนะครับ
กับการเดินทางไปของธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขและการเปิดใจสัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกนะครับกับวินาทีสำคัญที่เขาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
วรปัตรอรุณพักดีรายงานจากสนามบินสุวรรณภูมิครับ